คุณผู้ชมดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นในโลกออนไลน์เหมือนกันค่ะ
มีคนเอาคลิปคลิปหนึ่งมาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่านี่หรือคือคนที่เลี้ยงหลาน
ตีหลานอย่างกับหมูอย่างกับหมาช่วยกันแชร์หน่อยดีกว่า
ตกลงแล้วรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
สุภาษิตนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะที่เห็นใส่ผ้าถุงสีฟ้าเนี่ย
คือป้านะป้าของเด็กส่วนหลานเนี่ยโอ้ยล้มลุกคลุกคลาน
ป้าแกเอาทั้งไม้เอาทั้งรองเท้าฟาดไม่ยั้งเลยอะ
ขนาดเด็กกลิ้งลงไปแล้วก็ยังฉุดกระชากขึ้นมาตีต่ออีก
คนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้คือเพื่อนบ้านคุณป้าคนนี้แหละค่ะ
เขียนเลยบอกจิตใจทำด้วยอะไรอะตีหลานเหมือนหมูเหมือนหมา

ไปถ่ายเขามาแล้วก็เอามาลงแบบนี้นะคะ
อ่าทีมข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านของป้าหลานคู่นี้
อยู่ตำบลหนองยางในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ไปเจอนางกมลลักษณ์วามลุนหรือว่าป้าอีท
คุณป้าที่อยู่ในคลิปที่ใส่ผ้าถุงสีน้ำเงินสีฟ้านี่แหละ
อีทบอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นจริง

ตื่นมาทำกับข้าวให้หลานชายสองคนกินตั้งแต่หกโมงเช้า

จะให้หลานมาช่วยทำงานบ้านแบ่งเบาภาระซะหน่อย

หลานชายตัวดีสองคนหายวับไปเลยทั้งคู่

หายไปหนึ่งคนคนที่โดนตีน่ะหายไปเลย

ไปวิ่งว่าวเล่นอยู่ที่กลางทุ่งนาหมู่บ้านข้างก็ไปตาม
บอกให้กลับบ้านจะให้ช่วยพาน้องคนเล็กวัยหนึ่งขวบ

ปรากฏว่าหลานชายทั้งคู่ก็ไม่ยอมพาไปแล้ววิ่งหนี

ทำท่าล้อเลียนป้า

อีทวิ่งไล่เลยค่ะเขาเนี่ยจับหลานเลย
จับมาได้ปุ๊บก็ลากกลับมาบ้าน

ป้าก็ตีเอาตีเอาตีเอาอย่างนี้เลย
ป้าแกก็ยอมรับนะว่าก็ตีจริงแหละ
แต่ก็ตีเพราะรักนะแล้วก็อยากที่จะสั่งสอนให้หลานเป็นคนดี

หลานป้าก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากด้วยนะ

พอกลับเข้ามาป้าก็เลยตี
ยอมรับว่าป้าตีจริงๆว่าไปไหน ทำไมไม่สงสารยายเด้ง
เขายายก็หายกินแล้วน้องก็ไม่สบาย
ป้าแค่จะให้อุ้มยายจะให้อุ้มน้อง
พาไปหาหมอหาใครก็ไม่เห็นก็ว่าแค่นั้นแหละ
คนเราน่ะถ้าตีให้ตายน่ะมันเป็นไปไม่ได้
รักหลานมันก็ต้องตีทุกคนใช่ไหม
นี่ค่ะ ป้าอีแกก็ยอมรับแหละว่าเออหลังจากนี้ก็จะไม่ตีหลานแรงแล้ว
ในคลิปที่โดนตีเนี่ยอายุเก้าขวบก็ให้แม่มารับกลับไปอยู่บ้านที่กรุงเทพแล้ว
คือที่หลานมาอยู่ที่นี่เป็นช่วงระหว่างรอทำเรื่องย้ายโรงเรียน
หลานก็เลยมาอยู่กับป้าก่อนส่วนอีกคนอยู่กับป้าอีทมาตั้งแต่เล็กแล้วอะนะคะ
ก็จะพูดยังไงดีในเรื่องของการเลี้ยงเด็กอะเนาะ
มันก็ยังมีอีกหลากหลายวิธีในการสอนนะคะ
ก็บ้านใครบ้านมันด้วยแหละแต่ก็ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงก็แล้วกัน